ย้อนกลับมาดูบอลไทยในบ้านเรากันบ้างนะครับเกมเมื่อวานนะครับ

แล้วก็กลายเป็นเชียงรายเจ้าบ้านเนี่ย
พวกเขามาอาศัยจังหวะความเด็ดขาดนะครับ
ได้ประตูขึ้นนำครับจากลูกเตะมุมวิเตอร์กาโดโซ่นะครับ
มงเข้าไป นาทียี่สิบเอ็ด นำอยู่ในช่วงครึ่งแรก
แต่ว่ากลับมาในช่วงครึ่งหลังไม่ถึงสองนาทีครับ
จังหวะเปิดเข้าไปเฉลิมศักดิ์อักขีครับ
มาเล่นแบ็คในเกมนี้เปิดให้กับสุรชาติสารีพิมพ์นะครับ
มงตีเสมอหนึ่งหนึ่ง แล้วช่วงท้ายเนี่ยดูดีครับ
บีจีครับ มาได้จุดโทษครับ เป็นโบนัสของธิติพันธ์
แต่ว่าเลือกตรงนี้โอ้โหเอาแรงเข้าว่าครับ
มุมหลังประตูนี่ยิงไปแทบจะตรงตัวของชัดชัยบุตรพรมครับ
ปัดเอาไว้ได้นาทีแปดสิบสี่ครับ จบเกมเสมอ หนึ่งหนึ่ง ครับ
ช่วงหลังก็บี้กันทั้งคู่เหมือนกันนะครับช่วงเวลาที่เหลือเนี่ย
ก็ขึ้นมาอยู่อันดับเจ็ดส่วน บี จี สิบสาม
คะแนนยังอยู่อันดับสิบห้านะครับผลอีกสามคู่แอร์ฟอร์
เอาชนะสุโขทัย สามศูนย์ แล้วก็พีทีประจวบชนะราชนาวีไป ห้า ประตูต่อศูนย์นะครับ